แรกมาดูที่เรื่องของการจับกลุ่มกระบวนการค้ายาเสพติดกันก่อน
คุณผู้ชมครับเจ้าที่ขยายผลในการเข้าไปยึดทรัพย์แก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ทางภาคเหนือ
หลังจับกลุ่มได้พร้อมของกลางเป็นทั้งไอซ์แล้วก็ยาบ้ากว่าเจ็ดแสนเมตรนะครับ
โดยยึดทรัพย์สินได้มูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาท
ขณะที่อีกด้านหนึ่งนะครับก็มีการบุกไปจับเอเย่นค้ายาเสพติดรายใหญ่
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรประการได้สองรายพร้อมของกลาง
ติดตามปฏิบัติการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่พร้อมกันเลยครับ
นี่แหละครับก็เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ถีบประตูห้องพักบุกเข้าไป
ตรวจค้นจับเอเย่นค้ายาเสพติด
ในพื้นที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการครับ
โดยสามารถจับกลุ่มตัวนายกิติชัยรังสิริรักษ์อายุ สี่สิบสอง ปี
พร้อมยึดยาบ้าเกือบสองร้อยเมตร
ไอซ์อีกจำนวนนึงแล้วก็เงินสดกว่าสองหมื่นบาทนะครับ
การตรวจค้นในครั้งนี้ฝ่ายปกครองอำเภอพระสมุทรเจดี
สืบทราบว่าเอเย่นค้ายาเสพติดรายนี้

เป็นแหล่งพักยาเสพติดเพื่อส่งขายต่อให้กับนักเสพ
จึงประสานขอกำลังทหารและก็ตำรวจในพื้นที่เข้าปิดล้อมจับกลุ่ม
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ผู้ต้องหาติดต่อสั่งซื้อยาบ้าจากเอเย่นอีกราย
ให้ไปส่งของที่ห้องพักแห่งนี้
โดยวางกำลังดักสกัดจับตัวเอาไว้อีกรายครับ
คือนายวิสรุธสามโรวาสอายุ สามสิบสาม ปีพร้อมยาบ้าเกือบ สี่ร้อย เมตร
ซึ่งจะได้ขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดในพื้นที่ที่เหลือต่อไป
อีกรายเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบรามยาเสพติดภาคห้า
หรือปปศภาค๕แล้วก็ตำรวจภูทรภาค๕
นำหมายสารแบ่งกำลังเข้าไปตรวจค้นบ้านเครือขายยาเสพติดสองจุด
คือที่หอพักถนนเจ็ดยอดอยู่เย็นซอยเก้าตำบลช้างเผือก
อีกจุดเข้าไปตรวจค้นบ้านหรูในพื้นที่ตำบลสรรผีซื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ก่อนจะอายัดทรัพย์สินทั้งหมดคือบ้านพร้อมโฉนดที่ดิน
สมุดบัญชีธนาคารแล้วก็อาคารที่เป็นหอพักย่านถนนเจ็ดยอดด้วย
การเข้าอายัดทรัพย์ในพื้นที่ครั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่าวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจภูทรภาคห้า ปปสภาคห้า แล้วก็ตำรวจภูทรภาคเก้าได้จับกลุ่มนายสุชาติเทียนชัยพนาอายุ ห้าสิบหก ปี
ขณะที่ขับรถกระบะสี่ประตูลำเลียงไอซ์ห้าร้อยกิโลกรัมแล้วก็ยาบ้าอีกกว่าเจ็ดแสนเม็ดมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
เพื่อไปส่งให้กับเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดสงขรา
โดยผู้ต้องหาก็สารภาพลักลอบขนยาเสพติดมาแล้ว หกถึงเจ็ด ครั้ง
พร้อมซัดทอดว่าผู้ว่าจ้างคือนายทัยเทพโปติหรือว่าป่าดอยอายุ ห้าสิบสอง ปี
ต่อมาตำรวจก็ออกหมายจับแล้วก็ขยายผลพบว่าป่าดอยนั้นมีทรัพย์สินดังกล่าวเป็นมูลค่ามากมาย
ก็อายัดทั้งหมดรวมแล้วกว่า ห้าสิบ ล้านบาทครับ